ไปดูความคืบหน้าคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี นะครับ
วันนี้ผู้ต้องหาหกคนเข้าพบพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ
หนึ่งในนั้นดารานักแสดงรุ่นใหญ่คือคุณปราบประดนนะครับ
ที่ไปโดนข้อหาฟอกเงินแต่เจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
เมื่อสิบโมงเช้าครับคุณปราบประดนสุวรรณบางหรือว่าคุณปราบนะครับ
ดารานักแสดงรุ่นใหญ่นะฮะเข้าพบพนักงานสอบสวนกองคดีธุรกิจ
การเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษ
หลังจากได้รับหมายเรียกครั้งที่สองในข้อหาฟอกเงินจากคดี Forex ทรี ดี
หลังจากให้ปากคำนาน นานกว่าสองชั่วโมงนะครับ

บอกว่าวันนี้ก็มารับทราบข้อกล่าวหา
เบื้องต้นก็ได้ให้การปฏิเสธไปแล้วนะครับ

เมื่อดูความจริงทุกอย่างได้รับการพิสูจน์

เอาลองฟังเสียงนี้หน่อยครับ ขอบคุณทาง ดี เอส ไอ นะครับ ที่ให้โอกาสเข้ามาในวันนี้นะครับ ผมมาทำหน้าที่ ที่พลเมืองที่ดี ควรจะกระทำก็คือ เมื่อได้รับทราบ ว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหา เป็นข้อกล่าวหาที่ที่มาจาก ดี เอส ไอ ผมก็ทำหน้าที่ของผมก็คือ มารับทราบข้อกล่าวหาครับ แค่นี้ครับ
ขอให้เป็นเรื่องที่ พอความจริงมันถูกพิสูจน์ออกมาแล้ว พี่ๆนักข่าวทุกคนก็จะได้ทราบ ร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลนะครับผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบระบุว่า
ที่ผ่านมา ดี เอส ไอ ส่งหนังสือเชิญผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด หก รายด้วยกัน ให้มารับทราบข้อกล่าวหาฐานความผิด ร่วมกันกู้เงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วม ร่วมกันนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

อีกสองรายขอเลื่อนจะไปเข้าพบวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ

เพื่อดำเนินการเฉลี่ยทรัพย์สินให้แก่ผู้เสียหาย

ยังมีบุคคลใดมีพฤติกรรม ยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินต่าง
ที่ได้รับจากการกระทำความผิด

หรือว่าคุณกระทิงนักแสดงอีกรายนะครับ
เคยมีกระแสข่าวว่าเกี่ยวข้องกับคดี
แต่ว่ายังไม่มีการตอบรับกลับมาแต่อย่างใดครับ